มีสิ่งย้ำเตือนจากทางด้านของกระทรวงมหาทัย
งกรานปีนี้ถ้าขับรถถ้าเจอเมาแล้วขับ
ถ้าเจอเสพยาเสพติดโดนโทษขั้นเด็ดขาด

รวมทั้งทางด้านของกรุงเทพมหานครเขายืนยันแบบนี้
จากข่าวที่เอ๊ะห้ามเล่นน้ำหรือเปล่าหรือยังไง

เล่นน้ำได้ในกรุงเทพเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
อย่างที่เราบอกว่าศรีลมกับข้าวสารเขาไม่มีการจัดงาน
คือปีก่อนเขามีการจัดงานแบบมีเวทีใช่ไหม
มีงานใหญ่โตมีการแถลงคงแถลงข่าว
ปีนี้ไม่มีแต่เล่นน้ำได้เหมือนเดิม
คุณจะเดินเข้าไปเข้าสารไปฉีดน้ำได้
แต่ว่าไม่มีการแบบจัดงานเหมือนปีที่แล้ว
ทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะฮะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ยืนยันนะครับว่า
กรุงเทพมหานครไม่ได้ห้ามเล่นน้ำสงกราน

ไม่มีการละเล่นเหมือนปีที่ผ่านมา

ในข้าวสารเล่นได้เหมือนเดิมตามปกตินะฮะ

ร้านขายของผับบาร์เขาก็เปิดเหมือนเดิม

แต่ว่าไม่ได้มีการจัดงานแบบใหญ่นะฮะ
ส่วนศรีลมเนี่ยเบื้องต้นตำรวจจะไม่ปิดถนนให้เล่นน้ำเหมือนปีก่อน
นั่นหมายความว่ารถจะวิ่งอยู่

เพราะว่าไม่มีการปิดถนนโดยจะเปิดให้รถวิ่งได้ตามปกติ

ก็จะมีการไปหามรือกันกับตำรวจ
ว่าจะกำหนดแนวทางเรื่องของ
การที่จะอำนวยการจราจรอย่างไร
ถ้าเกิดคนไปในข้าวสารเยอะไปในศรีลมเยอะ
จะทำยังไงจะจัดเรื่องของการจราจรอย่างไร

จินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยก็
เตรียมพร้อมนะครับในการที่จะเป็นประธาน
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกราน
ซึ่งเริ่มเจ็ดวันอันตรายเนี่ยคือพรุ่งนี้นะครับ
เมษายนช่วงนี้จะมีการเกิดเหตุเยอะที่สุด
พลเอกอนุพงศ์บอกว่าคณะกรรมการมีแผนให้กับจังหวัดในเบื้องต้นแล้ว
หลักใหญ่ใจความก็คือจะมีขั้นตอนในการเตรียมการป้องกัน
ขั้นตอนปฏิบัติแล้วก็ขั้นตอนหลังผ่านสงกรานไปแล้ว
ก็คือสามขั้นตอนก่อนสงการแล้วก็หลังสงกรานนะฮะ

ทางท่านนายกรัฐมนตรีโดยคณะโดยครม.เนี่ยได้ มีความเห็นว่า
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินการ
เมื่อมีการกระทำผิดกฎหมายเนี่ยนะครับก็จะทำสำนวน ให้เกิด
ให้เห็นนะครับว่าผู้ที่จงใจจะฝ่าฝืนกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นขับรถเร็วหรือว่าดื่มสุรา หรือว่า ใช้ยาเสพติด
แล้วขับขี่ยานพานะจนกระทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เกิดมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ในสำนวนก็จะทำให้
แตกต่างกับการ เกิดอุบัติเหตุโดยทั่วๆไปนะครับ
แล้วทีนี้ก็พอมาพูดถึงเรื่องของการเดินทาง
บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศนะครับทางด้านของนายจิรศักดิ์เยาวสกุลนะครับ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บขศก็บอกว่าคาดว่าปีนี้เนี่ยประชาชนจะเดินทางแบบทยอยทยอยเดินทางเพราะว่าวันหยุดมันเยอะ
ไม่ได้มีการออกันเหมือนปีก่อนๆนะฮะตั้งแต่วันนี้เลยครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยจะเดินทางไปสี่วัน
โดยบขศก็เพิ่มเที่ยวรถ รองรับประชาชนนะฮะจากเดิมเนี่ย หกพัน เที่ยวก็เพิ่มไปเป็น เก้าพัน เที่ยวขาไปนะฮะ
สามารถรองรับผู้โดยสารสูงสุดได้วันหนึ่งเนี่ย สองแสนหกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน
ส่วนขากลับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สี่วันเนี่ยนะครับก็จัดเพิ่มรถเหมือนเดิมอีกวันละ สองพัน เที่ยว
เพราะคาดว่าผู้โดยสารจะทยอยเดินทางกลับมาไม่ได้เดินทางกลับพร้อมกันนะครับ
ทำให้เที่ยววิ่งก็จะมีเพิ่มรถตู้ด้วยสูงขึ้นแต่ว่าจำนวนผู้โดยสารก็อาจจะเฉลี่ยกันไปนะครับ